มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
ถูกอดีตทหารเกณฑ์ ยิงจนเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
กระสุนนี่เจาะกลางหน้าอกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเคยมีเรื่องกันในงานหมอลำนะฮะเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับนี่
สพบ้านเทื่อมนะครับพร้อมกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะช่วงเย็นค่ำ
ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับตรงข้ามกับองค์การบริหารส่วนตำบล
เขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีนะครับชื่อพีนะฮะ
ถูกยิงกระสุนปืนเนี่ยเข้าเหนือราวนมขวา นอนหายใจรวยรินอยู่หน้าบ้านในตอนนั้นนะครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือนะฮะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอย่างเต็มที่
แต่เขาก็เสียชีวิตนะครับสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำนะฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย จะเห็นว่ากลุ่มของผู้ตายนะฮะกับเพื่อน
ก็นั่งเล่นกันอยู่แถวหน้าร้านนะครับ จากนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที
ก็พากันขี่จักรยานยนต์ ออกจากร้านค้าตรงนี้ไป
แล้วพีก็ไปถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้าน มีคนขี่จักรยานยนต์มาดักยิง
ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดถนนหน้าบ้านที่ถนนบ้านผือดงไร่นะฮะ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุที่หน้าบ้านของในพี นี่นะฮะ
จะเห็นจักรยานยนต์ของผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยขี่ผ่านไปสองคันนะครับ
นาฬิกาสามสิบหกนาทีหลังจากออกจากร้านค้า จากนั้นไม่ถึงนาทีนะครับ
มีรถของผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่ตามไปนี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ไปยิงพีนะครับ
เพื่อนของพีบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้พวกเขาหกเจ็ดคนไปนั่งเล่นอยู่ที่หน้าร้านขายของชำ
เสร็จแล้วก็พากันกลับบ้าน ระหว่างทางเขาบอกเขาจำได้
เขาสวนทางกับเป๊บนะแป๊บนะแป๊บแป๊บอายุยี่สิบสองปี
คือคนก่อเหตุ ซึ่งแป๊บเนี่ยก็มีเมียของแป๊บเนี่ย
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วย ตอนที่ขี่รถสวนกันเนี่ย
พอเห็นกลุ่มพวกเขาแป๊บนี่เลี้ยวรถกลับเลยนะฮะ
เพราะเคยมีเรื่องกันมาก่อน อ่า ค่ะ
พวกเขาก็ขี่รถมาจอดที่หน้าบ้านของเพื่อน
แล้วก็ชวนกันเดินออกมาหน้าปากซอย เดินมาได้แค่ครึ่งซอยฮะ
แป๊บนี่ชักปืนยิงใส่กลุ่มพวกเขามาหนึ่งนัด
โอ้กระสุนนี่โดนพีนะฮะ แล้วเข้าแถวเหนือราวนมด้านขวา
พีก็ล้มลงนะฮะ หายใจรวยริน นะ
ก่อนจะเสียชีวิตอยู่คาที่ส่วนเพื่อนคนอื่นเนี่ยตอนนั้นก็พากันวิ่งหนีตายเข้าบ้าน
มีคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นเพื่อนของพีนะชื่อเดฟนะครับ
เดฟบอกว่าก่อนหน้านี้ในแป๊บเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนรุ่นพี่ในกลุ่มของพวกเขา
ที่งานหมอลำบุญบ้างไฟที่อำเภอบ้านผือนี่แหละที่บ้านน้อยนาศรี
ตอนนั้นในแป๊บยังเกณฑหารอยู่จากนั้นก็ไม่เจอกันอีกนะฮะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นี่แหละขี่รถสวนกันเนี่ยแล้วก็ถูกไล่ยิง
ยิงมาแล้วก็คนบาดเจ็บเลยแล่นมาแล้วเลยมานั่งอยู่นี่แล้วก็
ค้นกันอยู่อะถึงขั้นเจอหน้าปุ๊บนี่
แสดงว่าพกปืนติดตัวตลอดเวลานะ เจอหน้าคู่อริ นั่นสิค่ะ
เลี้ยวรถกลับไปดักยิงเขาเลย คุณยายของพีนะฮะ
ยายของผู้เสียชีวิตนะครับนี่วันนี้ก็พูดทั้งน้ำตา
บอกเลี้ยงหลานชายตั้งแต่แบบเบาะพ่อกับแม่เขาแยกทางกันตั้งแต่เด็ก
หลานก็โตมาจนจบมสาม ก็ออกจากเรียนมาช่วยยายทำนา
ยืนยันว่าหลานชายเป็นเด็กดีไม่เคยอารวาสไม่เคยทำร้ายใคร
ก่อนเกิดเหตุหลานชายมาขอเงิน๑๔๐บาทบอกจะไปดูหมอลำ
นี่ ยายบอกออกจากบ้านไปไม่นานเอ้าเขาแจ้งข่าวมาบอกหลานยายถูกยิงตาย
พ่อกับแม่เขาเลิกกันแม่มันก็บ่มีเงินก็เป็นยายมาซื้อนมให้กินเกิดใหญ่ป่านนี้ล้วนสิได้ใส่คือกัน วันนี้แกปกปกตินี่แกเฮ็ดงานเฮ็ดการนะครับ เฮ็ดงานเฮ็ดการเนี่ยพาบักพร้าวให้ยายเรามันก็ออกไปเอายากเงินน้ำยายเนี่ยพาบักพร้าวให้ยายยายสิไปเฮ็ดขนมมื้ออื่นเช้าเตรียมของไว้ให้ยาย
สำหรับศพของน้องพีนะครับ ยายก็รับศพหลานชายมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดป่าช้าบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือนะฮะ
ก็แน่นอนแล้วครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นี่ก็ตระเตรียมพื้นที่กันนะครับศพก็ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอน
พ่อของน้องพีก็เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มาร่วมงานศพนะฮะ ก็มาจุดทูปบอกลูกชาย
ให้ไปสู่สุขติพ่อบอกว่าไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
แต่ก็รู้ว่าลูกชายเนี่ยเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย
ทีนี้พอเข้าสู่วัยรุ่นก็เป็นเรื่องปกติติดเพื่อนรักเพื่อนไปไหนกับเพื่อน
พ่อเองก็ได้ยินแต่ในข่าว ค่ะ ไอ้เรื่องที่ว่าวัยรุ่นมันตีกันทำร้ายกัน
ยิงกันตายฆ่ากันตาย ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดกับลูกตัวเอง
ว่าจะเกิดกับตัวเจ้าของเองครับ ก็ส่วนมากก็เบิ่งแต่ในข่าว
แล้วก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นอยู่ต่างอยู่ต่างจังหวัดอยู่ร้อยเอ็ดนะ
กันแม่นสิตีต่อยกัน ก็ยังใครกว่าสิมายิงชีวิตคนคนหนึ่งซั่วเขาสิเลี้ยงมาใหญ่นะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับก็พยานเขาก็ยืนยันว่าคนก่อเหตุคือในแป๊บใช่ไหม
อดีตทหารเกณฑ์นะครับภูมิกับการสพบ้านเทื่อมก็สั่งชุดสืบสวนไล่ติดตามตัวนะฮะ
จนสืบทราบว่าในแป๊บนี่ไปทำงานอยู่ที่โรงน้ำตาลที่อำเภอบ้านผือนี่แหละ
นี่วันนี้ก็เลยไปเรียกตัวมาสอบปากคำ ซึ่งเจ้าตัวเขาปฏิเสธนะฮะ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ ค่ะ
มีหลักฐานก็คือการสแกนลายนิ้วมือเข้าทำงานตอนหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
แล้วทุ่มครึ่งผมจะไปยิงเขาตายได้ยังไง ทุ่มหนึ่งผมยังสแกนลายนิ้วมือทำงานอยู่เลย
มีเพื่อนร่วมงานเป็นพยานด้วยว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยในแป๊บทำงานอยู่ที่โรงงานจริง
อ่า ตำรวจบอกเดี๋ยวก็ต้อง ขยายผลสืบสวนสอบสวนต่อ
ที่สำคัญก็คือต้องเอาตัวในแป๊บเนี่ยไปตรวจเรื่องคราบเขม่าวดินปืนที่มือก่อน
อันนี้ก็จะบอกได้ใช่ไหมเพราะว่าน้องพีเนี่ยเขาถูกยิงตาย
ถ้าเกิดในมือในแป๊บไม่มีคราบเขม่าวปืนอะไรพวกนี้เลยเนี่ย ก็แสดงว่าไม่ได้ก่อเหตุ
แต่เขาบอกก็นี่ผมสแกนทำงานทุ่มหนึ่งเมื่อวาน
แต่คนคนที่เป็นเพื่อนคนตายเขาบอกว่าเห็นในแป๊บเนี่ยซ้อนท้ายมากับเมีย
ทีนี้มันคงต้องไปไล่ดูว่าเออตกลงแล้วใครก่อเหตุกันแน่
ต้องประกอบกันด้วยหลักฐานทุกอย่างนะคะ